คุณผู้ชมครับเรื่องราวของอาเดียวเมืองช้างจำได้หรือเปล่า
เมื่อวานตอนเช้าเขามีการขนของหัวหมูมากมายไปแก้บน
เขาเคยบนเอาไว้ว่าขอให้แม่เขาหายป่วย
ตกบ่ายโชคเข้าเลยคุณผู้ชมได้ไปเยอะแยะมากมายนะฮะเนี่ย
เขาไปทำบุญแก้บนเอาไว้ก่อนนะครับ
จัดใหญ่จัดเต็มมากสำหรับพิธีแก้บนในครั้งนี้
มีทั้งหัวหมูห้าสิบหัวนะฮะไก่ต้มห้าสิบตัวนะครับแล้วก็ผลไม้จำนวนมาก
รวมไปถึงเหล้าแล้วก็หมากพลูด้วย
ซึ่งนายอเดียวเมืองช้างอายุสี่สิบเอ็ดปีเขาตั้งฉายาเอาไว้ด้วย
เพื่อนำเครื่องเส้นไหว้ถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หวังให้สมหวังจากการแก้บนบานให้คุณแม่หายป่วย
เดียวบอกว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจำคนนี้ได้ใช่ไหม
เดียวเขาคือใครที่มีข่าวว่าเขาแต่งตัวแบบอลังการ
ที่บอกว่า เป็น เสด็จ พี่เหรอ ที่มีทอง เยอะ เออไอ ทรงเจ้าเสด็จเสด็จพี่
แล้วก็มีทองเยอะอะไรนั่นน่ะนั่งบรังต่างทองนั่นน่ะนะฮะ
เขาก็เลยไปทำบุญเขาบอกว่าก่อนหน้านี้แม่เขามีหลายโรค
จนกระทั่งปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย
อาการเขาสุดหนักนะฮะน้ำท่วมปอด
แล้วก็ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลไม่สามารถจะหายใจเองได้
ต้องต้องใส่เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาอะไรแบบนี้นะฮะ
แล้วก็แจกทุนการศึกษาให้กับเด็ก
ทุนทุนละห้าร้อยบาทตามอายุของแม่
เด็กก็ใส่ชุดนักเรียนไปรับเงินกันไปนะฮะ
แม่ของอเดลชื่อว่านางจันทราสุริโยบอกว่า
ไปรักษาตัวในโรงพยาบาลนอนอยู่สิบเก้าวัน

ส่วนตัวเชื่อว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกชายเคยบนเอาไว้
เลยทำให้เธอนั้นอาการดีขึ้น
เดียวยังบอกถึงเรื่องของคดีความที่เขาไปแจ้งความเอาผิด
กับเฟซบุ๊กแล้วก็เกลียนคีย์บอร์ดจำได้ใช่ไหม
ที่กล่าวหาว่าเขาเนี่ยนะโจมตีว่าเขาเป็นร่างทรงเสด็จพี่สอง
สองหนึ่ง แต่งตัวคล้ายกษัตริย์หมิ่นเบื้องสูงเรียกค่าครูแพงเป็นล้าน
มีเครื่องทรงมีทองมีบันลังต่างทองเปิดบ้านใหญ่โตเป็นตำหนัก

เพราะเขาเชื่อว่าเป็นคนที่เคยมาขอยืมเงินเขาแล้วเขาไม่ให้
ก็เลยถูกโจมตีด้วยการทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงแบบนี้
นะร่างทรงอาม่าที่เขาเคยทำแต่เลิกไปนานแล้ว
ตอนนี้ก็เปิดเป็นขายเครื่องเพชรเครื่องพลอย
แล้วก็ร้านขายของยี่สิบบาทกันไปนะครับ
ตรงกับเลขปลายประทัดที่เคยจุดครั้งที่แล้ว
รวมทั้งเลขที่บ้านทำให้รับเงินงวดนี้ไปเป็นล้านล้านบาท

แฟนคลับในเฟซบุ๊กก็โชคดีเพราะเห็นอันนี้แล้วก็ถูกกันไปทั่วหน้า

โอ้ใหญ่โตโมโหลานนะฮะเอาใครโชคดีเราก็ดีใจด้วยนะครับ